เรากลับเข้ามาสำหรับคนที่ขึ้นรถเมย์แน่นอน
เวลาเราจะต้องการถามทางไม่รู้ทางจะถามใครฮะ
ก็ถามกระเป๋าสิคะว่าจะถึงป้ายหรือยัง

สิ่งที่มันได้กลับมาคือถูกด่าครับ
ถูกกระเป๋าด่าแบบโอ้โหยับเลยอะฮะ
ด่าทำไมคุณลุงทำอะไรผิด

นี่นี่คือเอาเท่าที่ออกอากาศได้นะ

มีผู้โดยสารท่านอื่นเขาแอบถ่ายเอาไว้ได้

เขาสามารถที่จะอัดคลิปแล้วก็โพสต์คลิป
อันนี้เป็นการทะเลาะกันระหว่างผู้โดยสาร
ใจความบอกว่าขึ้นรถเมย์ในรอบสองปีสายห้าสิบหก
ลุงก็นั่งรถของเขาปกติทุกวัน
เขาก็ถามว่าไปตรงนี้ไหม
ปกติสายห้าสิบหกช่วงเย็นจะไปแค่บ้านแขกแล้วก็วนกลับ
คุณลุงก็ไม่แน่ใจว่ารถคันนี้เขาจะไปถึงปลายทางหรือเปล่า
ก็ตะโกนถามไปเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยรับคนในช่วงเย็น
คุณลุงเขาก็ขึ้นทุกวันคุณลุงก็ถามปกติ
แต่กระเป๋ารถเมย์เกิดหงุดหงิดขึ้นมา
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณลุงถามทุกครั้งหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ด่าทอกลับมาด้วยคำที่หยาบคายมาก
ทำนองบอกว่าถามทำไมทุกวันถามอยู่ได้

พนักงานกระเป๋ารถเมย์คุณต้องมีความที่จะรักกัน

คุณควรจะมีวุฒิภาวะที่ดีกว่านี้หรือไม่
แล้วเราก็เห็นเสียงกระเป๋ารถเมย์ผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ก็เหมือนกับก็ด่าคุณลุงหน้าด้านไม่ให้ขึ้นมาแล้วจะขึ้นทำไมเนี่ย
ซึ่งรถนี้เป็นรถสายห้าหก
วิ่งระหว่างสะพานกรุงทนถึงบางลำพู
เพราะว่าคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็อาจจะเจอบ่อย
แต่บางทีคนแก่ไงเขาก็จะไม่แน่ใจ

ทีนี้ทางด้านของนายธนากรซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเขาบอกว่า
ภาพที่เห็นเนี่ยมันเกิดตอนห้าโมงเย็น
คุณลุงคนที่เห็นกับตัวเองขึ้นรถเมคันนี้

หลังจากนั้นนะฮะกระเป๋ารถเมย์ก็ตะโกนด่าคุณลุงด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ตามที่เห็นในคลิปนี่แหละฮะนะครับประมาณว่าคุณลุงถามแบบนี้เป็นประจำเลยขึ้นสายนี้เป็นประจำจะถามทำไมถามอยู่ได้อะไรแบบนั้นนะฮะเบื้องต้นทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังองค์การ
ขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมกซึ่งตอนนี้ก็เขาบอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบถ้าผิดก็เดี๋ยวจะมีการลงโทษกระเป๋ารถเมย์คนนี้สายนี้ต่อไปนะครับ